จริงหรือ วิญญาณที่ถูกกระทำวนเวียนเพื่อบอกความจริง
พิสูจน์คนได้ ใน ไทยรัฐนิวโชว์ สี่ถึงห้า พฤษภาคมนี้